แล้วที่กาญจนบุรีเนี่ยล่าสุดเมื่อคืนนี่เขามีวันไหลสงครานนะฮะ
กลุ่มวัยรุ่นมาเจอกัน

เอาปืนเนี่ยมายิงถล่มกันนะฮะ
ตายไปหนึ่งสาหัสอีกหนึ่ง
ตอนนี้เนี่ยจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะครับ
ชาวบ้านถ่ายคลิปตอนเกิดเหตุการณ์ไว้ได้ด้วยฮะ
โดนยิงแล้ว ไม่ต้องเรียก

ตายแล้วมั้งว่า
ตายแล้วแหละ

หน้าอย่างนั้นตายรู้มึงอายุเท่าไหร่ลงนะ

อีกคนนึงบาดเจ็บสาหัสนะครับทุกผู้ชมครับนี่เขาตะโกนบอกให้หมอบกันไว้ก่อนเนี่ย
กลัวจะถูกลุกหลงนะฮะ เป็นคลิปที่ชาวบ้าน โดนยิงแล้ว
ถ่ายช่วงเกิดเหตุเอาไว้ได้นะครับมีวัยรุ่นยกพวก รุมทำร้ายกัน นะ
ตอนที่เล่นน้ำสงครานวันไหลนะครับถึงขั้นชักปืนมาจ่อยิงกันเลยนะครับ
ที่ถนนเจ้าขุนเนรตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะฮะ
นี่ชาวบ้านก็นี่ต้องดูนะดูอย่าง ห่างแบบ ห่วง
ห่วงตัวเองด้วยค่ะเพราะไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันสงบตอนไหน
ไม่ใช่แค่ปืนที่เอามายิงกันนะฮะมีเครื่องคงเครื่องขวดแบบโอ้โห
ต้องหลบกันแบบจ้าละวันเลยฮะเด็กก็เยอะด้วยแถวนั้นตอนนั้นนะฮะ
ตำรวจกับกู้ภัยมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
พบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนะครับชื่อฟลุ๊กนะฮะ
เขามีฉายาว่าฟลุ๊กหนองย่าอายุสิบแปดปี
ฟลุ๊กเนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าขมับขวา ลิ้น ปี่ขวา แล้วก็ไหล่ซ้าย โอ้ โห อุ้ย
นัดเต็ม เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กับพื้นถนน
อีกคนนึงถูกยิงบาดเจ็บสาหัสนะฮะชื่อเดี่ยวนะฮะ
มีฉายาเหมือนกันเดี่ยวบ้านยาง อายุสิบเจ็ดปีกระสุนเข้าที่ขานะครับ
แล้วก็นี่ฮะตามร่างกายก็มีร่องรอยถูกทำร้ายด้วยนะครับ
ในที่เกิดเหตุก็มีพวกปลอกกระสุนปืนตกอยู่เกลือนเลยนะฮะ
เป็นหลักฐานที่เก็บได้ในที่เกิดเหตุนะครับ
ส่วนคนก่อเหตุเนี่ยตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวไว้ได้สองคนนะครับทุกผู้ชมครับ
คนหนึ่งชื่อเอิร์ทนะฮะเอิร์ธมีฉายาด้วยเอิร์ธนาการเห็นไหม

เอิร์ทนี่ชื่อจริงชื่อธีรพัฒน์รัศมีจันทร์อายุยี่สิบเอ็ดปี
อีกคนนึงเป็นเยาวชนชายอายุสิบแปดปี ชื่อซีเปรม
เป็นชื่อเล่นของเขาซีเปรมนะฮะ
เป็นวัยรุ่นกลุ่มบ้านนาการอยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วก็เป็นอริกับกลุ่มของผู้ตายกับคนเจ็บ

มาเจอกันในงานวันไหลสงคราน ที่ถนนเจ้าขุนเนร
ก็เลยยกพวกถล่มกันยิงใส่กัน
ซีเปรมทำแบบนี้ถ้าอยู่กรุงเทพนี่เห็นที่ไปเลยนะว่าจะไปอยู่ที่ไหนอะ
โอ้โห ท่านผู้ชมฮะมีหลักฐานจากภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าแห่งหนึ่งนะครับ
เมษายนยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที
ในกล้องมันเร็วกว่าเวลาจริงสักยี่สิบห้านาทีได้
จะเห็นกลุ่มของคนตายคนเจ็บเนี่ยกำลังเล่นน้ำสงกรานกับเพื่อนอยู่ที่ริมถนนนะฮะ ก็ ค่ะ

นี่เริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มแล้ว อ่าผู้ก่อเหตุเนี่ย นี่นี่นี่ลงมาแล้วลงมาแล้ววิ่งวิ่ง
คนอะเสื้อขาวกางเกงขาสั้นเมื่อกี้ชื่อเอิร์ทค่ะคือเอิร์ธมาถึงเนี่ย
รถจอดปุ๊บเนี่ยกระโดดลงมาจากรถกระบะคนแรก
ทีนี้ก็ตีกันชุลมุนแล้วไม่รู้ใครเป็นใคร

แล้วก็ถูกกระทืบซ้ำอีกด้วยอะ
มีเสื้อขาวอีกคนนึงนะฮะไม่รู้อยู่ฝั่งไหนนะครับ

ก่อนที่กลุ่มผู้ก่อเหตุคือกลุ่มของเอิร์ทเนี่ย
จะพากันกลับขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป
ซึ่งจังหวะตรงพวกนี้แหละมันมีการยิงกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวนี่คือไปไหนไม่ได้แล้วเนี่ยนั่งอยู่ตรงนี้

ซึ่งช่วงยิงกันเนี่ย กล้องวงจรปิดมันบันทึกภาพเอาไว้

มีกล้องอีกมุมหนึ่งเป็นเหตุการณ์จังหวะชุลมุนต่อเนื่องกันนะครับ

นี่เห็นไหมเสื้อแดงนี่โดนเข้าไปเนี่ย
เข้าหัวเลยอะอ่า
จะเห็นผู้ชายเสื้อขาวกล้องอีกมุมนึงนะฮะชักปืนออกมาขู่นะฮะ

ทีนี้พยานที่เขาอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยเขาบอกว่าโอ้ยคนก่อเหตุนะเหรอ
นี่เอาปืนชักออกมาอย่างนี้เนี่ย พวกที่มาถึงก็วิ่งเข้ามาใส่เขาเลยแล้วเอาปืนมายิงเนี่ยคือเอิร์ธกับซีเปรม

มีปืนคนละกระบอก วิ่งเข้าใส่แล้วก็กราดยิงใส่กลุ่มของฟลุก ที่เขาเสียชีวิต กับเดียวที่เขาบาดเจ็บ แล้วก็พากันขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับหลบหนีไป โอ้โห
จังหวะเขาอาจจะทะเลาะอะไรกันมาก่อนอันนี้เราไม่รู้นะแต่เขาคงคงเห็นกันอะแล้วเราก็นั่นแหละใส่กันเลยลงแล้วกระบะลงไปใส่เลย
จังหวะนั้นได้ยินเสียงปืนทุกคนก็วิ่งหนีกันหมดแล้ว
ตะลุมบอลกันใช่สักพักหลังจากตะลุมบอลก็มีเสียงปืน
ก็เสียงปืนแล้วทุกคนก็ ไม่รู้เลยพี่ทั้งเสียงปืนเสียงแก้วมันมันมันกระเจิงกันหมดเลยทุกคนนะพ่อค้าแม่ค้าทุกคนหนีตายกันอะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมข่าวของเราไปที่งานศพของฟลุ๊กนะครับ
ญาติรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแล้วหลังจากถูกยิงเสียชีวิตไปเมื่อคืนที่ผ่านมา
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้าอายุเพิ่งสิบแปดปีนะฮะ
นี่คุณย่านะครับ ป่วยขาขวาพิการ คุณย่าก็นั่งร้องไห้
ย่าบอกรักหลานชายคนนี้มาก หลานชายนี่เป็นคนขยันทำมาหากิน ทำงานขายนมเปรี้ยว
ได้เงินเอาเงินมาให้ย่าทุกวัน กลายเป็นว่าต้องมาถูกยิงเสียชีวิต
ขณะเดียวกันนะครับพ่อของฟลุ๊กนะฮะ พ่อของฟลุ๊กบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยยังเห็นหน้าลูกชายอยู่เลย
ลูกมาขอบอกขอออกไปเล่นน้ำสงครานหน่อยนะพ่อ ก็ไปเหมือนกับทุกวันในช่วงสงครานนั่นแหละ
ไม่คิดว่านั่นจะคือการเจอหน้ากันครั้งสุดท้าย
ปมขัดแย้งกับกลุ่มคนก่อเหตุกลุ่มคู่อริเนี่ยพ่อของฟลุ๊กบอกว่าพ่อก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
เพราะที่ผ่านมาลูกพ่อไม่เคยไปหาเรื่องกับใคร ยืนยันว่าเรื่องนี้ ต้องขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
จะไม่ยอมให้ลูกชายต้องตายฟรี
วันนั้นผมกำลังจะทำงานครับแล้วมาเจอลูกพอดีนะครับลูกก็บอกว่าพ่อหนูออกไปเล่นน้ำนะ
เพื่อนที่อยู่ในกลุ่มนะครับโทรเข้ามาช่วงประมาณผมจำเวลาไม่ค่อยได้ครับ
โทรมาบอกว่า ลูกพี่โดนยิงเสียชีวิตแล้วนะน้องส่งนมเปรี้ยว ไปกับเพื่อนคนที่เจ็บด้วยกันนะครับก็
มันเป็นรถนมใช่ไหมครับขายก็จะเหลืออยู่คนละสี่ร้อยต่อวันนะครับ
ก็ทำงานเสร็จก็จะเอาเงินกลับมาให้ย่ามันมันเกินกว่าเหตุครับคือ ผมไม่เห็นว่ามันต้อง ต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลย
คนหนึ่งที่บาดเจ็บนะฮะคุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยก็คือแม่ของเดี่ยวนะครับ
เดี๋ยวนี้ถูกยิงบาดเจ็บเดี๋ยวก็เพิ่งอายุสิบเจ็ดเองนะ ค่ะ
แม่ของเดี่ยวบอกว่าลูกชายกับฟลุ๊กฟลุ๊กที่เสียชีวิตเนี่ย เป็นเพื่อนสนิทกัน
ช่วยกันขายนมเปรี้ยว ต่างคนก็ต่างหาเงินมาให้ครอบครัว
ส่วนเรื่องการซุกซน ก็มีตามภาษาวัยรุ่น แต่แม่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝั่งหนึ่งอะ
ต้องยกพวกมายิงกันขนาดนี้ มันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
ล่าสุดอาการของเดี่ยวแม่บอกว่าปลอดภัยแล้วนะครับ
แต่เรื่องทางคดีขอเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเหมือนกัน ก็เตือนลูกออกไปเล่นนะระวังนะลูกวัยรุ่นมันเยอะ อืมแม่ก็เป็นห่วงตัวแม่เองอะไม่ได้รู้จักครอบครัวทางน้องฟุกนะคะแต่รู้ว่าฟุกก็เป็นเพื่อนของลูกชายเกินกว่าเหตุนะคะมันเป็นที่สาธารณะ เนาะ แล้วคนเยอะแยะช่วงวัน
เล่นกันน้ำสนุกสนาน มันเกินกว่าเหตุ อ่า แล้วจะทำยังไงล่ะคุณรัชพร นั่นสิคะ
นี่ไปเล่นน้ำสงคราน ตามท้องที่ตามถนนหนทาง
ไปเจอไอ้พวกนี้มันไล่ยิงกันอย่างนี้
จากสาดน้ำก็สาดกระสุนกันเก่งเหลือเกิน
ได้คุยกับฝั่งคนยิงบ้างไหมคะเนี่ย

วันนี้เนี่ยทางญาติญาติ
เขาให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าน้องเปรมเนี่ยเขาเป็นเด็กดีนะอรัชพร

เขาขยันทำงาน นี่ก็เพิ่งกลับมาบ้านช่วงสงกรานนี่เอง
เขาก็ไปเที่ยวเล่นสงครานกับเอิร์ทนั่นแหละ
แล้วยังไงล่ะเนี่ยเอิร์ทก็พาไปจนเกิดเรื่องขึ้นจนได้
ทุกคนที่เป็นญาติพี่น้องของซีเปรม
เชื่อว่าเปรมเนี่ย ไม่ใช่คนยิง เพราะว่าเปรมไม่มีเงินไปซื้อปืน รับผิด ชอบหลายอย่างค่ะ
มาใช้ก่อเหตุอย่างแน่นอน อืมเป็นเป็นเด็กดีเอิร์ทไม่ดี
อันนี้ในมุมญาติพี่น้องเขานะ ทุกผู้ชมครับเรื่องทางคดีนะครับ ค่ะ
พันธมตเอกสุรยุทธ์เมฆมังกรภูมิกับการสพเมืองกาญจนบุรี
บอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวมือยิงได้ทันทีนะฮะ
มีสองคนก็คือซีเปรมอายุสิบแปดปีพร้อมกับปืนของกลางขนาดเก้ามม.
ซึ่งเป็นปืนมีทะเบียน นะซึ่งเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุของซีเปรมในหนึ่งกระบอก ค่ะ
จากการสอบสวน ซีเปรมรับสารภาพ ว่าใช้ปืนไปก่อเหตุยิงเขาจริง
อันนี้ญาติน่าจะได้ยินแล้วเนาะ อ่าอยากให้ญาติเขามาฟังเหลือเกิน
เพราะว่าซีเปรมบอกเองว่ายิงจริงนะคะ ส่วนเอิร์ธธีรพัฒน์วัยยี่สิบเอ็ดปี
ที่ถูกจับได้พร้อมกันเอิร์ทเนี่ยตำรวจบอกว่ามีปืนของกลาง
เป็นปืนพกลูกโม่จุดสามแปดหนึ่งกระบอกนะฮะ นี่คือเอิร์ธนะฮะเสื้อขาว
แต่ตัวเอิร์ทเนี่ยเขาปฏิเสธ เขาบอกเขาไม่ได้ยิง ว่า
เอ้า อยากขอโทษครอบครัว ครับแต่ทำไปแล้วอะไร ผม ผมครับ ไม่ครับ แล้วใครเป็นคนยิงคะใครเป็นคนยิง เอิร์ธเหรอ แล้ว เอิร์ธยิงไหมเอิร์ธยิงด้วยไหม ไม่ได้ยิง

มีเรื่องอะไรกัน เรื่องผู้หญิงอะไรไหม มีปัญหาอะไรกัน แล้วแล้วใครเป็นคนยิงครับเอิร์ธ เราได้ยิงเขาไหมพูดได้นะเราบอกนะเราไม่ได้ยิง
ปืนเรื่องของปลอกกระสุนปืนลูกกระสุนปืนต่างได้ที่อยู่ในร่างของ
คนเจ็บคนตายตำรวจสืบสวนพบว่าฝั่งพ่อของเอิร์ทเนี่ยนะฮะ

ช่วงนั้นก็เข้าไปห้ามปรามเหมือนกันถูกลุกหลงไปด้วยเหมือนกัน

ส่วนคนก่อเหตุคนอื่นที่อยู่ในภาพในกล้องวงจรปิดนะครับ
เดี๋ยวตำรวจจะขยายผลติดตามตัวมาดำเนินคดีเหมือนกันนะฮะ
เพราะถือว่าร่วมกันก่อเหตุนะครับ
แต่จะยิงไม่ยิงเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง